ห้องศรครับคุณผู้ชมครับผู้ปกครองมาร้องเรียนนะฮะว่าบุตรหลานเนี่ย
คือคุณครูเนี่ยตีเพี้ยนะครับทำไมต้องเพี้ย
เพราะว่าเป็นรอยฝ่ามือเลยครับ
ต้องดังเพี้ยนะครับ คุณนัทพงศ์เชี่ยวชาญการ
ถูกทำโทษมาก ครับผมแต่ว่าผมดื้อพอสมควรนะฮะตอนเด็กนะฮะ
บอกอะครูทำรุนแรงไปนะครับส่วนเด็กก็บอกว่าอะ
เด็กก็อยากจะเรียนโรงเรียนนี้ต่อไป
นี่คือบาดแผลกลางหลังนะฮะของเด็กนักเรียนผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศร
หลังจากถูกคุณครูคนหนึ่งนะครับใช้ฝ่ามือเนี่ยตบไปที่หลังอย่างแรงฮะ
จนมีบาดแผลนะครับ ระบมแดงเป็นรอยฝ่ามือเป็นเป็นปื้นขึ้นมานะฮะเขาเรียกแบบนั้น
ผู้ปกครองไปร้องเรียนที่ศูนย์พัฒนาเครือข่ายเด็กและชุมชนอำเภอศพเมย
เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนะครับโรงเรียนเรียกประชุมนะครับหารือกับหลายฝ่ายผู้เกี่ยวข้องผู้ปกครองด้วย
เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความรู้สึกและสภาพจิตใจของเด็กนะครับ
ที่ประสงค์จะเรียนต่อที่เดิมแล้วก็ให้โอกาสคุณครูคู่กรณีด้วยนะครับ
เพราะว่าทำงานมานานก็นับสิบปีนะฮะแต่ก็ทำผิดพลาดไป
นายชนลทานสมาธิท่านเป็นรองผู้ในการโรงเรียนชี้แจงแบบนี้บอกว่า
การประชุมแก้ปัญหาคลี่คลายเรื่องนี้เป็นไปในทางที่ดีครับคุณผู้ชมฮะ
บอกว่าโรงเรียนเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่ากล่าวตักเตือนครูที่ตีเด็กแล้วก็สอบถามข้อที่จริงจากทั้งสองฝ่าย
เพื่อให้ความเป็นธรรมส่วนครูเองก็ไม่เคยมีประวัติเสียหายมาก่อนนะครับ
ท่านมีหน้าที่ดูแลติดตามนะฮะความเป็นอยู่ของเด็กในหอพัก
ส่วนนายธินกรวงทองครูที่ตีเด็ก
ก็บอกว่ายอมรับที่ทำแบบนี้ทำผิดพลาดไป
ขอโทษผู้ปกครองแล้วก็เด็กนักเรียน
ซึ่งหวังว่าผู้ปกครองจะให้โอกาส
ให้เขาแก้ตัวกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะได้สอนหนังสือเด็กและดูแลเด็กในหอพักต่อไปครับ
แม้ว่าเรื่องจะจบไปในในทิศทางที่ดีนะครับ
แต่ทางโรงเรียนก็บอกว่าคุณครูเดี๋ยวคุณครูพักก่อนนะ
เดี๋ยวให้คุณครูท่านอื่นมาดูแลเรื่องของหอพักนักเรียนไปก่อน